ผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีนะครับเธอเป็นผู้เสี่ยงสูง

พยายามอยากจะตรวจหาเชื้อจากเธอนะครับ

ปิดบ้านหนีสองครั้งสุดท้ายนะครับ
เข้าไปเก็บศพของผู้หญิงอายุสี่สิบสองปีเธอเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
ในร้านขายอาหารสัตว์ตะบนปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
มีสุนัขสองตัวเฝ้าศพอยู่ข้างด้วยแล้วมันขู่คุณผู้ชม
มันขู่ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้จนต้องฉีดยาสลบหมาสองตัวก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะแพ็คศพด้วยถุงสามชั้น
แล้วก็ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ค่อยเคลื่อนย้ายศพออกมาข้างนอก
เพื่อจะเอาไปรอผลตรวจนะครับไอ้การตรวจโควิดนี่แหละ
ที่ชาปนสถานวัดหัวสวนตะบนเสม็ดใต้
จนผลตรวจออกมานะครับตอนทุ่มครึ่งก็เลยเอาศพไปเผาทันทีเลย
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคอำเภอบางคล้าได้รับการประสานจากจังหวัดสมุทรปราการ
บอกว่าผู้เสียชีวิตที่เป็นเสมียนประจำร้านขายอาหารสัตว์นะนะ
คือผู้เสียชีวิตเป็น เป็นสาวหล่อนะครับกับแฟนสาวเนี่ยมีประวัติสุ่มเสี่ยงการสัมผัสผู้ติดเชื้อจากสมุทรปราการนะเขาแจ้ง มาหลังจากไปร่วมงาน ค่ะ
ศพของพ่อแฟนสาวครับจึงพยายามมาสอบสวนโรคถึงสองครั้ง
แต่ผู้เสียชีวิตนะครับใช้วิธีปิดบ้านไม่ยอมออกมาพบเจ้าหน้าที่เลย
ระยะหลังผู้เสียชีวิตนะฮะไม่ออกจากห้องพัก
แต่จะตะโกนสั่งงานลูกน้องแล้วก็โทรศัพท์สั่งงานแทน
จนเมื่อวานนี้ครับลูกน้องโทรหาโทรหาแล้วมาเคาะประตูเรียก
ไม่มีเสียงตอบสัญญาณไม่ดีมาแล้ว
จึงให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็เจออย่างนี้ฮะ
เธอเสียชีวิตแล้วด้านนางมณฑนันจวงพันธ์
เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าแบบนี้บอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเป็นชาวร้อยเอ็ดไม่มีญาติที่แปดริ้วเลยนะครับ
ส่วนมาการมาทำเรื่องเสียชีวิตของเพื่อนเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อพ่อแม่นะฮะคือมาทำเรื่องแทน
แล้วติดต่อพ่อแม่ที่ร้อยเอ็ดน่ะให้มารับกระดูกในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
คือระยะหลังเนี่ยคุณผู้ชม เธอบอกว่าเธอไม่ค่อยได้เจอเพื่อนหรอก
เพราะว่าพอเพื่อนมีแฟนเพื่อนก็อยู่กับแฟนนะฮะ
ส่วนผลตรวจเนี่ย ที่ระบุบอกว่าเพื่อนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ตอนนี้เนี่ยก็ให้แฟนสาวนะฮะของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปกักตัวแล้วนะฮะ
รอตรวจตรวจโรคอีกทีหนึ่ง ครับ